เอาละค่ะสงกรานนี้ถ้าใครมีโปรแกรมเดินทางไปที่กัมพูชา
รับรองว่าได้เจองานสงกรานยิ่งใหญ่แน่นอน
เพราะว่าผู้นำกัมพูชาเขาเปิดงานสงกราน

จัดขึ้นที่ประสาทบายนอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็เป็นประธาน
ถึง สิบหก เมษายนนี้เลยค่ะ นายชัยชรรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยว
จังหวัดเสียมราชบอกนะคะว่า สงกรานต์ปีนี้ซึ่งก็เป็นเทศกาลวัฒนธรรมประเพณีที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชา
น่าจะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักมาก นักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเดินทางมาเสียมราฐ
มากกว่า หนึ่ง ล้านคน ทั้งกัมพูทั้งชาวกัมพูชาเองแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
เพราะว่าโรงแรมต่างๆถูกจองเต็มล่วงหน้าหมดแล้วนะคะ นอกจากนี้เปิดเผยด้วยว่าการเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณี
จังหวัดเสียมราชเขาจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายรายการเลยทีเดียว ทั้งงานเทศกาลอาหาร
งานประกวดสัตว์เลี้ยง แล้วก็การแสดงท้องถิ่นต่างๆ นอกเหนือไปจากสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดี แล้วก็ประวัติศาสตร์อย่างนครวัดนครธมค่ะ